กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดอีกหนึ่งจุดนะครับ
นั่นก็คือที่วัดบวรนิเวศวิหารครับ
ที่นั่นเขาเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับพระราชพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรังคาร

ขณะที่ประชาชนนะครับยังคงปักหลักที่บริเวณวัด
เพื่อเฝ้ารอขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หกนะครับ
แล้วก็รอร่วมพระราชพิธีอย่างตั้งใจ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์นะครับ

ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ
ประชาชนยังคงปักหลักนั่งรออยู่บริเวณโดยรอบวัดบวรนิเวศวิหารอย่างไม่ย่อท้อ
ซึ่งทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
ก็เปิดเผยว่าได้มีการเตรียมการรองรับงานพระราชพิธี
ที่จะจัดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้อย่างสมพระเกียรติสูงสุดค่ะ
โสพลคณพรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับพระราชพิธี
บรรจุพระบรมราชสรีรางคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศปภิษณพระอุโบสถวัดปวรนิเวศวิหาร
โดยได้มีการเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนออกเป็นสามจุดหลัก
แก่เขตพุทธาวาสสำหรับราชวงศ์
พื้นที่ภายในกำแพงแก้วและหน้าพระอุโบสถสำหรับแขกของรัฐบาล
ขณะที่พื้นที่ด้านนอกกำแพงแก้ว
และพื้นที่รอบนอกสำหรับพุทธศาสนิกชน
โดยทุกพื้นที่ได้ติดจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่
เพื่อให้ประชาชนได้รับชมพระราชพิธีบรรจุ
พระบรมราชสรีรางคารได้อย่างทั่วถึงค่ะ
พื้นที่ส่วนที่วัดจัดรับผิดชอบได้สมบูรณ์เต็มที่
ก็คือภายในภายในกำแพงวัด

ภายในพระอุโบสถก็จะเป็นส่วนของ พระราชวงศ์และแขกผู้มีเกียรติ
ส่วนด้านหน้าหรือภายในกำแพงแก้วและด้านหน้าพระอุโบสถก็เป็นแขกที่รัฐบาลออกหนังสือเชิญ
หน่วยงานองค์กรสถาบันต่างมาร่วมในพระราชพิธี
จากนั้นก็มี พุทธศาสนิกชนก็คือประชาชนทั่วไป
ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาของวัดบวรและผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ซึ่งเราก็จัดสถานที่ไว้มากมาย ที่เป็นเต็นท์หรือที่มีเก้าอี้ต่าง
วันนี้ภายในเขตพุทธาวาสนี่ก็ไม่น้อยกว่าห้าร้อย
อีกทั้งมีกางเต็นต์ตั้งเก้าอี้ที่ด้านข้างพระตำหนักเพชรอีก
แล้วก็ยังมีที่สนามโรงเรียนบวรจุดที่ใช้เป็นที่ ถวายดอกไม้จันทร์ที่พระเมนจำลองตรงนั้นด้วย
ทุกพื้นที่ได้ติดจอโทรทัศน์เพื่อให้ประชาชนได้รับชมการถ่ายทอด
ในช่วงขณะที่เสด็จประกอบพระราชพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรางคารภายในพระอุโบสถ
สำหรับวัดบวรนิเวศวิหารถือเป็นวัดสำคัญที่มีความเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม
และมีความเกี่ยวเนื่องกับในหลวงรัชกาลที่เก้าคือภายหลังจากพระราชพิธีทรงพระผนวด
ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามเสร็จสิ้นแล้ว
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับจำพรรษาณพระตำหนักปัญญาวัดปวรนิเวศวิหาร
ทรงพระผนวดเป็นเวลา สิบห้า วัน คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
สำหรับอนุสรที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสร้างไว้ให้กับวัดบวรนิเวศวิหาร
คือการปลูกต้นศักดิ์ที่พระตำหนักในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และกว่า หกสิบ ปีที่ต้นศักดิ์ทรงปลูกนั้น
เติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มเย็นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
บรรยากาศภายในพื้นที่โดยรอบวัดปวรนิเวศวิหารขณะนี้
มีประชาชนจำนวนมากมานั่งคอยอยู่ตลอดริมฝั่งกำแพงวัด
นางสอเจียสุปัญญาวัยเจ็ดสิบปีเดินทางไกลมาจากจังหวัดกระบี่
เพื่อมาร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม และตั้งใจว่าจะอยู่จนจบพระราชพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรังคารในเย็นวันนี้นะคะ
โดยบอกว่าแม้ตนจะอายุมากและมีอาการเจ็บเข่า
แต่ไม่ย่อท้อเนื่องจากต้องการมาน้อมถวายบังคมลา
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่
เก้า อันหาที่สุดมิได้ ก็มากันแบบที่ว่าตั้งใจอะ เราตั้งใจ จะมาหาพ่อหลวงไง
ครั้งสุดท้ายและวาระครั้งสุดท้ายของพ่อหลวงแล้ว
ก็อยู่จนอยู่จนกว่ารอเข้าอัฐิด้วยค่ะ
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พันโทหญิงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
จะส่งม้านำขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก
อันเชิญพระบรมราชสรีรังคารออกจากพระบรมมหาราชวัง
มายังวัดราชประพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
หลังจากนั้นขบวนจะอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
เลี้ยวขวาถนนอัศดางเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานช้างโรงศรี
ไปตามถนนกรยานมัยตรีเลี้ยวขวาถนนสนามชัย
ถนนราชดำเนินในข้ามสะพานผ่านพิภพลีลา
ถนนราชดำเนินกลางเลี้ยวซ้ายถนนพระสุเมน
ไปเทียบหน้าประตูวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารค่ะ
ภายหลังจากที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ริ้วขบวนที่หกมาอยู่ที่ด้านหน้าวัดบวรนิเวศวิหารแล้วนะคะ
เจ้าพนักงานภูสามาลาจะอัญเชิญพระอบพระบรมราชสรีรางคาร
ไปประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ข้างพุทธบัลลังก์พระพุทธชินศรีภายในพระอุโบสถค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ
กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ต้องบอกว่า
เกิดความรู้สึกทราบซึ้งแล้วก็ปราบปลื้มสุดเลยนะคะ
เนื่องจากว่าลูกชายได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
ในหน้าที่พลแบกหามเสลี่ยงนับเป็นเกียรติสูงสุดกับวงตระกูลนะคะ
รวมไปถึงชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นางพงศรีวรรณศรีอายุห้าสิบปี
อาชีพครูผู้สอนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่บ้านจุลาพรพัฒนาหนึ่งตำบลท่ายาง
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่า
ซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์มาเก็บไว้
เนื่องจากว่าบุคคลในภาพค่ะในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีลูกชายของตัวเองร่วมอยู่ด้วยก็คือสิบโทธนากรวงณศรีอายุ ยี่สิบหก ปี
สังกัดกรมขนส่งทหารรักษาพระองค์ได้ทำหน้าที่พลแบกหามเสลี่ยง
ยืนอยู่แถวหน้าสุดซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสร่วมทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้
เป็นสิ่งที่ทำให้คนในครอบครัวและพี่น้องชาวทุ่งใหญ่มีความภาคภูมิใจ
ที่ได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้าถึงนาทีสุดท้าย
นับเป็นความปราบปลื้มใจและเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ด้านนายสมยาวงนศรีอายุ ห้าสิบสาม ปี พ่อของสิบโทธนากรนะคะ ก็บอกว่า
ในวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพตัวเองพร้อมกับครอบครัว
ได้นั่งดูการถ่ายทอดสดพระราชพิธีทางโทรทัศน์
เมื่อเห็นภาพลูกชายกำลังทำหน้าที่อันทรงเกียรติ
ก็ได้ภาวนาขอให้ลูกชายทำงานถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยความตื้นตันใจและความภาคภูมิใจเป็นที่สุดค่ะ

ขณะที่นางเรวดีเพชรนาคีนอายุ สี่สิบแปด ปีผู้เป็นน้านะคะบอกว่า
รู้สึกภาคภูมิใจเช่นเดียวกันจนถึงกับน้ำตาไหลค่ะ
หลานชายได้ทำหน้าที่ตัวแทนคนไทยตัวแทนชาวอำเภอทุ่งใหญ่
และตัวแทนพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชและจะเก็บหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้เอาไว้เป็นที่ระลึกไปตลอดชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจ
หลังจากเสร็จสิ้นงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
่งดังในโลกโซเชียลมากสำหรับท่านนี้นะครับนั่นก็คือลุงเฉื่อย
ลุงเฉื่อยเนี่ยท่านนี้โอ้โหมีความตั้งใจอยากจะไปวางดอกไม้จันทร์เป็นอย่างมาก
แต่จุดที่มันทำให้เป็นปัญหาที่ตอนแรกเนี่ยคุณลุงไม่สามารถเข้าไปได้ก็คือเรื่องของการแต่งกาย
แล้วที่โด่งดังมากในโลกโซเชียลก็คือเข็มขัดที่เห็นเนี่ยครับเป็นเข็มขัดเชือก
เชือกเชือกฟาง ค่ะ เชือกฟางอะ โอ้โหหลากสีสัน เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ
ลุงเฉื่อยนะครับ อายุเนี่ยหกสิบปีแล้วเป็นชาวบ้านอยู่ในบ้านโชคตำบลขวาวสินนรินทร์
อำเภอขวาวสินนรินนะครับจังหวัดสุรินทร์ลุงเฉอยเนี่ย ตอนแรกนะครับโอ้โห
มีความตั้งใจอยากที่จะเข้าไปวางดอกไม้จันทร์เพื่อลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
คุณลุงก็เล่าว่ามีอาชีพเป็นผู้ช่วยสับปะเรออยู่ที่วัดอยู่ที่วัดนี่แหละนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีลูกเมียมีกิจวัตรประจำวันของลุงเฉดก็คือการดูแลทำความสะอาดเมน
ช่วยงานวัดทุกอย่างอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะครับ
แล้วก็ในวันที่วางดอกไม้จันทร์นี่แหละตนเองได้ปั่นจักรยานจากวัดไปถึงจุดคัดกรอง
ระยะทางไปกลับประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตรก็ไม่ได้ไกลมากแกปั่นเป็นประจำอยู่แล้ว
โดยใส่กางเกงยีนไปครับส่วนเสื้อซื้อมาใหม่จากตลาดแล้วก็ถามแม่ค้าว่าแบบนี้ได้ไหม
แม่ค้าบอกว่าได้แต่พอไปถึงนะครับที่จุดคัดกรองเจ้าหน้าที่บอกว่า
ใส่ชุดแบบนี้มาไม่ได้นะต้องไปเปลี่ยนมาใหม่เอาล่ะคุณลุงก็ไม่ได้ว่าอะไร
ลุงเฉยแกก็ปั่นจักรยานเนี่ยนะครับกลับไปที่วัดมาเปลี่ยนใหม่ให้มันถูกระเบียบ
เป็นเสื้อเชิดสีดำกางเกงสีดำแบบนี้แต่พอไปถึงจุดคัดกรองรอบที่สองนี่แหละครับ
โอ้โห ชายเสื้อมันหลุดออกมา ใช่ อ๋อแต่งตัวไม่เรียบร้อย
แต่ว่าเข็มขัดไม่มีก็เลยเป็นเข็มขัดแบบนี้ที่เห็น
เข้าไม่ไปไม่ได้ ใส่กางเกงยีน มันก็ มาเอา มาเปลี่ยนใหม่
เขาไปก็มันจะได้
แสดงว่าไปกลับมาสองรอบใช่ไหมครับนี่

แล้ว ตอนนั้นลุงได้ใช้เชือก

เจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาเห็นถึงความตั้งใจไง
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณลุงไม่มีเข็มขัดจริง
พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมีอยู่คำหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็พูดกับคุณลุงเอาไว้น่ารักมาก
พอเจ้าหน้าที่เขาเห็นเข็มขัดของคุณลุงเนี่ยก็พูดเลยโอ้โหเข็มขัดลุงเจ๋งมากเลยนะ
เจ๋งมากเห็นว่าเป็นเข็มขัดเชือกฟางนะคะแล้วที่ห้อยมาเนี่ยห้อยกุญแจนะคะ
อืมเป็นไงล่ะ แต่ก็เห็นถึงความตั้งใจนะครับของคนคนหนึ่งนี่แหละครับ
เขามีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ระยะทางไกลขนาดไหนหรือมีความยากลำบากขนาดไหนก็จะทำ
จนสำเร็จจนได้แล้วก็ได้ไปวางดอกไม้จันทร์ตามที่ต้องการนะครับ
แล้วก็ในหลายคนนะคะก็คงจะมีโอกาสค่ะได้เดินทางเข้าไปร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็ส่งข้อความมาว่าได้ไปร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์ในสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใบเทคนะคะสวนลุมพินีหรือว่าวัดบางพลีใหญ่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรปราการ
ที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาก็เยอะแยะมากมาย
ส่วนมีบุคคลอยู่กลุ่มหนึ่งก็อยากจะไปวางดอกไม้จันทร์เหมือนกัน
แต่ว่าไม่สามารถไปได้เนื่องจากเป็นผู้ป่วยติดเตียง

หรือบางคนเนี่ยติดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วนะคะอย่างที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการนำดอกไม้จันทร์

รวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงนะคะของโรงพยาบาลพระจอมเกล้า

เพื่อแสดงความอาลัยถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ภาพนี้ต้องบอกว่าสร้างความตื้นตันใจมากนะคะ

ของนางฉัตรพรราชดุษฎีค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดหญิงของจังหวัดเพชรชบุรี
อำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็พยาบาลติดเวรของโรงพยาบาลพระจอมเกล้า

แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เช่นเดียวกับประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
ทำเอาผู้ป่วยติดเตียงท่านนี้นะคะ
เป็นหญิงสูงวัยถึงกับร้องไห้ค่ะ

ถือว่าเป็นความทราบซึ้งใจอย่างมาก
สำหรับดอกไม้จันทร์ที่ผู้ป่วยติดเตียง
และพยาบาลติดเวรวางต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์ทั้งหมด
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ได้อันเชิญใส่พานแล้วก็คลุมด้วยผ้าขาว
นำไปเผาพร้อมกับจังหวัดอื่นทั่วประเทศค่ะ

นายตีทองชีพอายุเจ็ดสิบปี
และนางจันทราพรพัดดวงครับ

สามีภรรยาชาวตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหม้อ
ต้องเปิดโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับ
เพื่อติดตามชมการถ่ายทอดพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่ เก้า อย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีโอกาสได้เดินทางเข้ากรุงเทพ
เนื่องจากเป็นหนึ่งในห้าร้อยครอบครัวนะครับ
ประสบภัยน้ำท่วมมานานนับเดือนแล้วล่ะครับ
จนต้องขนย้ายเข้าของออกไปนอนกัน
แล้วก็ตั้งเต็นต์อยู่ริมทางครับ
ประกอบกับสุขภาพนั้นไม่แข็งแรงจึงได้แต่อธิษฐาน
ขอให้พระองค์นั้นเสด็จสู่สวรรคาลัยครับ
และก็เช่นเดียวกับจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
นายวิชาญสารที่มาอดีตข้าราชการครูวัย เก้าสิบเอ็ด ปี
กำลังนั่งกอดพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไปพร้อมกับการติดตามชมโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ถ่ายทอดสดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

นายวิชาญบอกว่าหลายสิบปีก่อนนะคะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมีโอกาสรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาวันนี้ด้วยวัยที่ชราประกอบกับมีปัญหาด้านสุขภาพ
จึงไม่สามารถเดินทางไปร่วมพิธีวางดอกไม้จันท
ที่สารากลางจังหวัดอำนาจริงได้นะคะ
จึงต้องติดตามชมการถ่ายทอดสดงานพระราชพิธี

และยังจำทุกอย่างในวันที่เคยเข้าเฝ้ารับเสด็จได้ไม่เคย
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตเลย

นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับของประชาชนบางส่วนนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสไปที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็ถือว่าเราได้เห็นความร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
รวมไปถึงแต่ละคนมีความมุ่งมั่นถึงแม้ว่าตัวเองจะติดภารกิจไม่สามารถไปได้นะคะ
แต่ก็ทุกคนค่ะร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยความพร้อมเพรียงกันค่ะครับ
เอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีข่าวสารให้ได้ติดตามกันต่อครับ